คราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อครับ

กระทรวงพลังงานเขาคิดค้นวิธีการผลิต
ที่ช่วยลดต้นทุนได้ หนึ่ง บาทต่อลิตรด้วยกัน
แล้วก็เชิญองค์กรที่เกี่ยวข้องมาร่วมรับฟังกันครับ
เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับพลังงานไทย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ องค์กรเอกชนด้านพลังงานรวมกว่า ยี่สิบเจ็ด องค์กร เข้ารับฟังผลการศึกษาโครงการพัฒนาเพิ่มผลผลิตเอทานอลจากหัวมันสำปะหลังให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ที่ทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกันจัดขึ้น โดยผลการศึกษาพบว่า
มียีสต์สามสายพันธุ์ในไทย ที่สามารถทนความร้อนในกระบวนการผลิตเอทานอลได้ถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีประสิทธิภาพเทียบเท่ายีสต์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ซึ่งสามารถใช้แทนกันได้
และเมื่อนำยีสต์สายพันธุ์ใหม่เข้าสู่กระบวนการหมักแบบใหม่

จะทำให้มีเอทานอนเพิ่มขึ้นในน้ำหมัก
จากเฉลี่ยร้อยละ แปดถึงสิบสอง เป็นร้อยละ สิบห้า
และลดของเสียได้ถึงร้อยละยี่สิบ
รวมถึงการใช้ระบบการกู้คืนเอทานอลระหว่างกระบวนการหมัก
ช่วยลดของเสียเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ ยี่สิบเก้า

พบว่าสามารถลดต้นทุนการผลิตเอทานอลจากมันสัมปะหลังรวมที่ เจ็ดสิบ สตางค์

จากกำลังการผลิตรวมที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตรต่อวันค่ะ
ตอนนี้เฟสต่อไปก็คือเราก็จะ เดินหน้าต่อนะครับ
โดยที่ว่าจะพูดคุยกับผู้ประกอบการที่เขาทำเชิงพาณิชย์
ดึงเขาเข้ามาแล้วก็มาร่วมพัฒนาต่อยอดไป
โดยที่สิ่งที่เรามองคือว่าภาครัฐเนี่ยก็ทำหน้าที่สนับสนุนนะครับ
การพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก
เป็นไปตามแผนบูรณาการพลังงานแห่งชาติ พุทธศักราช
โดยงานวิจัยครั้งนี้นอกจากจะเป็นการทำให้ต้นทุนเอทานอลถูกลงแล้ว
ยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางพลังงานในประเทศ
หวังเพิ่มสัดส่วนผลผลิตเอทานอนจากหัวมันสด
ให้มีมากขึ้นกว่าปัจจุบันที่มีอยู่ที่ร้อยละ สามสิบ
ตามเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่จะผลักดันให้มีการใช้เอทานอลที่ สิบเอ็ด ล้านสามแสนลิตรต่อวัน
ขณะที่กำลังการผลิตปัจจุบันสามารถผลิตได้ที่ สี่ล้านเจ็ดแสน ลิตรต่อวันค่ะ